ที่อุดรธานีก็มีเหตุสลดในคืนวันลอยกระทงเมื่อคืนนี้เหมือนกันค่ะ
เด็กผู้ชายอายุสิบสองปีกระโดดลงไปในน้ำจะไปเก็บเงินที่อยู่ในกระทง
คือด้วยความที่ว่าครอบครัวน้องก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
น้องกำลังเก็บเงินอยากได้โทรศัพท์มือถือ

พลเมืองดีก็คือเป็นทหารที่ดูแลงาน
กระโดดลงไปช่วยน้องขึ้นมาแล้วก็ปั๊มหัวใจ
ไปดูวินาทีการช่วยชีวิตกันก่อนค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่มีพลเมืองดีกำลังช่วยปั๊มหัวใจเด็กชายคนนี้นะคะ

เพราะลงไปเก็บเหรียญในกระทง
งานลอยกระทงหนองโป่งนกเป้าที่ตำบลโนนสูงอำเภอเมืองอุดรธานี

คนถ่ายคลิปเล่าให้ฟังว่าเขาก็เดินเที่ยวในงาน
เห็นเด็กหลายคนเลยอยู่ในน้ำ

ยังนึกในใจอยู่เลยว่าโอ้โหมันอันตรายมากนะเนี่ย
น้องน้ำตรงนี้เคยขุดลอก

สักพักเดียวได้ยินเสียงคนตะโกนว่าเด็กจมน้ำ

นำตัวเด็กผู้ชายคนนี้ขึ้นมา
มีกู้ชีพของเทศบาลปั๊มหัวใจปฐมพยาบาล
แล้วรีบส่งไปโรงพยาบาล
วันนี้นักข่าวของเราตามเรื่องนะคะ
ทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ค่ะ
ที่เกาะกลางหนองน้ำมีทางเดินคอนกรีตรอบเกาะกลางกว้างประมาณเมตรครึ่ง
มีขั้นบันไดอยู่ในน้ำหนึ่งขั้น
จุดที่เด็กจมน้ำอยู่ห่างจากฝั่งประมาณ สองถึงสาม เมตร
มีเรือเจ้าหน้าที่ปพลอยอยู่ห่างจากฝั่ง ห้าถึงหก เมตร
พนักงานกู้ชีพที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าพอทหารช่วยนำเด็กขึ้นมา
ตอนนั้นคือเด็กหมดสติไปแล้วค่ะ แล้วปั๊มหัวใจอยู่นานเลยกว่าจะได้นำส่งโรงพยาบาลกัน ครับ
ปั๊มหัวใจอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงนะคะ
เราไปที่บ้านของเด็กไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้อง
คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังว่าน้องที่จมน้ำชื่อว่าน้องตะวัน
เป็นลูกคนสุดท้องครอบครัวมีลูกสามคน
เมื่อคืนพาลูกไปลอยกระทงพ่อกลับบ้านก่อน
แม่นั่งกินอะไรอยู่ริมน้ำใกล้ลูก
น้องตะวันเห็นเงินในกระทงค่ะ
ตามภาษาเด็กอยากได้เงิน
ก็เนี่ยยืนอยู่ริมน้ำรอเก็บเงินในกระทง
แต่น้องตกลงไปในน้ำ
นี่คือตอนที่เก็บเงินอยู่อะค่ะ เนี่ย
ไปดูเหรียญดูเงินในกระทงว่ามีไหมก็เก็บ
แต่น้องพลัดตกลงไปนะคะ
คือคุณแม่บอกว่าที่น้องอยากจะเก็บเงินในกระทง
ก็เพราะว่าครอบครัวก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร

น้องก็เก็บเงินเก็บได้ห้าร้อยบาทแล้ว
น้องก็จะเก็บของเก่าเก็บเงินโปรยทาน
ตามงานบุญงานกระถิ่นงานอะไรแบบนี้ค่ะ
สะสมเงินอยากได้โทรศัพท์มือถือ
แต่กลายเป็นว่าเนี่ยมาเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้

บอกถ้าครอบครัวเราพอจะมีฐานะบ้าง
ลูกคงไม่ต้องพยายามหาเงินขนาดนี้
คุณพ่อเป็นแค่พนักงานปั๊มน้ำมัน

คุณผู้ชมคะอาการของน้องอะนะคะคุณหมอบอกว่าน้องตะวันสมองตาย ไตวาย ตับไม่ทำงาน
เลือดออกในปอดน้ำเข้าปอดเยอะเลย
คุณหมอบอกเลยว่าคือตอนนี้ยังใส่เครื่องช่วยหายใจนะคะ
ถ้าถอดปุ๊บน้องก็พร้อมไปได้ทันที
คุณหมอให้ยากระตุ้นสามตัวน้องไม่ตอบสนองการรักษาน้องนอนนิ่งเลยค่ะ
ครอบครัวของน้องบอกแบบนี้นะคะบอกว่า ตอนนี้ติดต่อขอบริจาคอวัยวะของน้องตะวัน
คือน้องสมองตายใช่ไหมคะก็จะมีอวัยวะที่ยังพอใช้งานได้
ถ้าน้องเสียชีวิตไปแล้วก็จะบริจาคได้คุณพ่อคุณแม่จะบริจาคค่ะ
เพราะนี่คือการทำบุญครั้งใหญ่ให้กับลูกและเป็นการให้ประโยชน์กับผู้อื่น
แต่โอกาสโอกาสที่จะเป็นแบบนี้เปอร์เซ็นต์เดียว
ที่น้องจะหายออกมาแล้วมานอนให้เราเห็นเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์เดียว
ทางที่ดีคือปล่อยน้องไป
แต่มันยังปล่อยไม่ได้ ทิ้งไว้ก่อนจนกว่าเขาจะบวชเอง
จนกว่าเขาจะหมดลมหายใจไปเอง
โอกาสที่น้องจะกลับมาเปอร์เซ็นต์เดียว
คุณแม่พูดนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีคำถามในใจนะคะ
ว่าเอ๊ะลูกกระโดดลงไปได้ยังไงเพราะปกติก็เนี่ยตามภาพก็เหมือนกับ
ยืนอยู่ริมน้ำอะเนาะมันก็ไม่ได้ลึกอะไร ค่อยเก็บค่อยเก็บเหรียญ ครับ
ทำไมน้องถึงพลัดตกลงไปโดนใครชนหรือคนเบียดหรืออะไรหรือเปล่า
แต่สุดท้ายก็ต้องย้ำเตือนกันอันตรายนะคะเรื่องของเด็กกับน้ำ
ก็เตือนเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันค่ะ